อัปเดตงานแต่งของพี่เป๊กกี้ศรีธัญญากันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ถูกแฟนนุ่มขอแต่งงานไป
งานวิวาเนี่ยไร้วี่แววแบบเงียบกริบเลย
เพราะว่ายังโหมงานหนักกันทั้งคู่เลยนะคะ
คือต้องบอกว่างานนี้เนี่ยคุณแฟนมีบ่นเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีงานติดต่อเข้ามาพี่เป๊กกี้รับไว้หมดเลย
เวลาพักผ่อนยังน้อยเลยนะคะ
แต่พี่เป๊กกี้บอกไม่ต้องห่วงแต่งแน่ค่ะ
คาดว่าเรือนหอเนี่ยสร้างเสร็จลงเสาเข็มแน่นเมื่อไหร่
เป๊กกี้บอกว่าพร้อมตอกเสาเอกทันทีจ้า
คุณถาเขาเรียกร้องเขาเป็นมนุษย์แบบว่า
อยากให้เราไปได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
แต่พี่เป๊กเป็นมนุษย์แบบคลั่งงานจริง
ถ้ามีแบบจวนตัวแล้วแบบถ้าต้องเลือกก็คือเลือกงานตลอดเลย

ตอนนี้เรือนหอกำลังแบบว่าแปลนมาแล้ว

เหลือเลิกที่จะลงเสาแล้วก็เหลือจะสร้าง

ตอนนี้มันไม่จบงบบานเบอะ
ก็เลยแบบเอ๊ะอะไรอะไรได้มั้ง

น่าจะพยายามจะให้เสร็จภายในปีหน้า
ก็ลงเสาเอกได้เลย แต่งแน่นอนพร้อมลง เสาเอกแน่ๆนะจ๊ะ ค่ะ โอ้โห ตายแล้วยังไงก็อะเดี๋ยวเราติดตามข่าวคราวงานงานวิวาของพี่เป๊กกี้รับรองว่าอลังการไฮโซโบใหญ่อะยัง